ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าแล้วนะครับ
คดีที่ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาสนะ
กับคนขับรถแท็กซี่บนถนน
ซึ่งความจริงคนขับแท็กซี่เองเขาก็ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรด้วยนะ

ค่ะ เนี่ยพยายามจะถือมีดขู่ด้วยนะ นี่
คือตั้งใจจะจอดเอาเรื่องเขาก่อนแหละ
จะขวางเขาอะ เขาก็ชนปึ้งเข้าไป
แล้วลงมาก็เขาก็เปิดกระจกคุยด้วยนะ ค่ะ ตรงจุดที่ที่ในรถ

ตอนที่ลงมาเคลียร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกต่อย คือ หลายคนบอกว่าแท็กซี่จะลงไปทำไม ซึ่งแท็กซี่เขาบอกว่าเขาตั้งใจลงไปขอโทษ อันนี้หลังจากที่ถูกแทงไปแล้วด้วยนะ อ่าท่านผู้ชมดูตรงนี้เนี่ย ใช่ เนี่ยตอนที่รถจักรยานยนต์ถูกชนล้ม

แล้วคนขี่จักรยานยนต์ลุกแล้วเดินปรีเข้ามาหาแท็กซี่เนี่ย
เขาเปิดกระจกคุยด้วยแล้วเป็นแบบนี้
ชัดเลยเนี่ยขออนุญาตเซ็นเซอร์มีดแต่ว่าเห็นนะคะ
ว่ามันปักเข้าไป ใช่ซึ่งโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ยบอกว่าโชคดีที่เขา
พกแบงค์ไว้ในกระเป๋าเสื้อ เป็นแบงค์ยี่สิบปึกใหญ่ใหญ่เลย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเข้าไปแล้วนะ แล้วมันก็ไปต่อที่จอดรถเคลียร์กันข้างล่าง

ต่อยเขาจนเขาล้มหัวกระแทกกับฟุตปาดหัวแตก
แล้วก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์แถวนั้นก็มาห้ามทับแล้วก็แยกย้ายไปนะครับ
แต่ทีนี้ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าโอ้โหคดีอาญาครับ
คือมันอย่างนี้เข้าข่ายเจตนาค่าไหมคะ?

คือเมื่อคืนนี้เนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยคนขี่จักรยานยนต์มามอบตัวกับตำรวจค่ะ

คนก็ถามกันเยอะโอ้โห วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าอย่างนี้มันเจตนาฆ่าชัดๆ

ตกลงล่าสุดตำรวจเขาแจ้งข้อหานี้แล้วนะครับ

นายคนนี้นะครับโดนหนักเลยนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุที่ขี่จักรยานยนต์นะครับแล้วทำร้ายโชเฟอร์แท็กซี่นะ
ที่กระทบกระทั่งกันบนถนนชื่อนายสิทธิชัย
นามสกุลอุไรอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
อาชีพของเขาเนี่ยเป็นช่างต่อเติมตกแต่งภายใน
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษสังคมนะครับ
รวมทั้งโชเฟอร์รถแท็กซี่คันที่เข้าไปทำร้าย
ก็คือนายกิตติพงศ์มากจงดีนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวถนนเรียบทางด่วนกาญจนาพิเศษ

เพราะดีที่โชเฟอร์แท็กซี่เขาไม่บาดเจ็บจากการถูกแทง
เพราะว่าพกแบงค์เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อพอดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจหาญชนะภูมิกับการสอนอสแหมดำ
เจ้าของพื้นที่บอกว่าตำรวจเนี่ยก็ลงพื้นที่กดดัน
ตามหาตัวนายสิทธิชัยไปจนถึงบ้านพักอะ
แล้วครอบครัวเองก็เลยเกลี้ยกล่อมบอกให้มามอบตัว
เพราะว่าตำรวจนี่ก็ไล่ติดตามกดดันจับกลุ่มเต็มที่
เมื่อคืนนี้นายสิทธิชัยมามอบตัวนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาไป
ก็คือทำร้ายร่างกาย พกพาอาวุธมีด
แล้วก็ข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
โอ้โหคนรู้ข่าวก็ นี่มันพยายามฆ่าไม่มีข้อหานี้เหรอ
นั่นน่ะสิคือทุกคนตั้งคำถามเดียวกันเลยว่าเบาไปหรือเปล่า
ตกลงมีนะฮะเดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงเพราะว่าวันนี้เขาเรียกมาสอบเพิ่ม
อันนี้คือข้อหาเบื้องต้นที่แจ้งเมื่อคืนตอนที่มามอบตัวนะครับ
และวันนี้นายสิทธิชัยผู้ต้องหามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ

พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าวันเกิดเหตุเขาขี่รถตามแท็กซี่มา
แล้วมีช่วงจังหวะที่มันเป็นจังหวะที่คิดว่าแซงได้แต่ทางมันก็แคบอะแหละ
เขาก็ตัดสินใจแซงไป แท็กซี่บีบแตร่ใส่ เขาบอกว่าเขาโมโหนี่ดูมีดฮะ

เขาบอกว่าช่วงที่แท็กซี่บีบแตร่ใส่เนี่ยเขาโมโหและประกอบกับตอนนั้นกำลังมีปัญหาทางครอบครัว
ก็เลยคุมอารมณ์ไม่อยู่ อยากจะขอโทษสังคมและขอโทษผู้เสียหาย
ที่เขาทำลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
รับผิดทุกอย่างอยากให้ทุกคนให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำลงไป
กันผมก็เลยบันดาลโทษะผมก็เลยต่อยไปอีกทีหนึ่ง ก็คือมีปัญหาที่บ้านนะครับผมก็เพิ่งเลิกงานมาผมก็รีบรีบไปจะไปดู
พ่อพ่อก็จะเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับเขาเดินไม่ได้เขาเจ็บขา ผมก็เลยผมก็เลยบันดาลโทสะอารมณ์บวกเครียดด้วยพี่
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุนะฮะทางผู้ต้องหาบอกว่าปกติเขาไม่ได้พกมีดนะ
เอิญวันนั้นพ่อกับแม่เอาผลไม้มาฝากแล้วที่บ้านเนี่ยเป็นบ้านใหม่ไม่มีเครื่องครัว
เขาก็เลยต้องเอามีดมาจากบริษัทจะเอามาปอกผลไม้ที่บ้าน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ก็เจอแท็กซี่พอดี เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ
ภูมิกับการสอนอสแหมดำบอกว่าวันนี้พอสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบของกลางแล้วเห็นอาวุธแล้ว
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพต่างจากหลักฐานในรถของแท็กซี่ที่มีกล้องติดเอาไว้เนี่ย
พนักงานสอบสวนเห็นตรงกันนะครับว่าอาวุธมีดที่ใช้สามารถทำร้ายให้คนถึงแก่ชีวิตได้
ถึงแม้ว่าจะแทงไปทีเดียวไม่ได้แทงซ้ำแต่ถ้าผู้เสียหายไม่มีธนบัตรในกระเป๋าเสื้อ
พกเอาไว้จำนวนมากอาจจะเจ็บหนักเจ็บมากกว่านี้
ถึงขั้นเสียชีวิตได้ก็เลยแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับ
สรุปแล้วนายสิทธิชัยถูกแจ้งข้อหาก็คือพยายามฆ่าเลยนะครับ
ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เรื่องของการขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
เรื่องการพกพาอาวุธมีดเรื่องการขับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่คือนายกิติพงศ์มากจงดีอายุห้าสิบสาม
ก็มาที่โรงพักนะฮะบอกว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้น
คุยกับผู้ต้องหาแล้วหลังจากที่มายกมือไหว้ขอโทษ

โทษให้เขาแต่ผมก็บอกว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมายถึง

ครับรู้สึกสบายใจขึ้นครับ
เพราะตอนที่มาปรึกษาทางสารวัตรตำรวจ
คดีนี้เป็นคดีมีอัตราโทษสูง
ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากเห็นว่ามามอบตัวเอง
ไม่มีเจตนาจะหลบหนีนะ ผู้ต้องหานี่โอ้โห บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่า
เขาบอกว่าถ้าเขามีเจตนาฆ่าเนี่ยเขาแทงซ้ำไปแล้ว แต่วันนี้โดนหนักแหละ
แต่คุณก็แทงไปแล้วอะคือแค่แทงคนจะครั้งเดียวมันก็คือแทงอะค่ะ
นะแต่ขอโทษแล้วก็ดีรู้สึกผิดก็ดีก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะคะ